มาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับ
เรื่องการเมืองกลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่ง

ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งพักการเมืองต่าง
ออกมาพูดถึงคำพูดของนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งเมื่อวานนี้อยู่นายยกรัฐมนตรีก็มาขึ้นแท่นพูดถึงทิศทางทางการเมืองของท่านเอง
บอกผมสนใจงานด้านการเมือง
ใช่นะครับผู้สื่อข่าวบอกยังไม่ทันตั้งคำถามเลยเรื่องนี้
แต่ก่อนหน้านี้ที่นายกเคยบอกว่าจะพูดเรื่องของทิศทางการเมืองของตัวเอง

เมื่อวานอยู่พูดคำนี้ผมสนใจด้านการเมือง
ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีพูดตรงนี้กันดีกว่า
ผมก็ตอบได้ขนาดนี้ว่าผมสนใจงานการเมือง
แต่การที่ผมจะตัดสินใจอย่างไร
จะสนับสนุนใครก็ตามเป็นเรื่องของอีกระยะหนึ่ง
ที่ผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
แต่วันนี้ผมสนใจการเมืองเพราะอะไร
เพราะว่าผมผมรักประเทศชาติของผม

แม้กระทั่งสื่อทุกคนก็ต้องรักประเทศชาติของไทยของเรา
ครับ เพราะฉะนั้นมันก็สุดแล้วแต่ว่าประชาชนจะว่าไงในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาเร็วไปเร็วคือเมื่อวานจริงนายกมีภารกิจนะครับในการให้โอวาทตัวแทนนักกีฬาผู้ที่จะไปค่ะ
จากนั้นก็เดินกลับผ่านทางเชื่อมเพื่อจะขึ้นไปทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้า
แวะหยุดตรงโพเดียมแถลงข่าวนิดหนึ่ง ค่ะ
และอยู่ก็พูดถึงเรื่องอนาคตทางการเมือง
บอกผมสนใจงานการเมืองเพราะผมรักประเทศชาติของผม
จากนั้นก็ออกจากแท่นไปเลยนะขอบคุณครับออกจากไมค์ไปเลย
ผู้สื่อข่าวตะโกนถามต่อท่านนะฮะหลังจากท่าทีสนใจงานการเมืองแล้ว
ต้องลาออกจากหัวหน้าคอสชเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมหรือไม่
ผลเอกประยุทธ์หันมาตอบทันทีไม่ออก
ผู้สื่อข่าวตะโกนถามต่อถามถึงกระแสการปรับคอรมอ
หลังจากที่รัฐมนตรีช่วยเกษตรอาจารยักษ์อาจารย์วิวัฒนสัญญกำธร
ระบุว่าจะมีการปรับคอรมอ นายกหันมาตอบว่าไม่มี
ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าการพูดถึงเรื่องทิศทางทางการเมือง
ของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เป็นการตั้งใจออกมาพูดเอง
โดยผู้สิทธิ์ข่าวยังไม่ได้ตั้งคำถามแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็ผลเอกประยุทธ์ได้กล่าวด้วยท่าทีสุขุมเคร่งครึม
และมีน้ำเสียงราบเรียบแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะฮะ
อดคล้องกับเมื่อวานนี้หลังจากที่นายกพูดตอนสิบโมงเช้าใช่ไหมคุณ

ที่ทำเนียบนี้คึกคักเป็นพิเศษเขาบอกแบบนี้คึกคักด้วยท่าทีของรัฐมนตรีท่านต่างที่อาจจะไปสังกัดพัก
เมื่อวานนะครับช่วงบ่ายสองกว่านายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีพาณิชย์นายอุตมะสวนายนรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ที่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นว่าที่ของหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
กันกลับแต่ก่อนแยกย้ายกันกลับผู้สื่อข่าวก็ต้องถามในแต่ละคนเรื่องของทิศทางทางการ
เมือง และโดยเฉพาะการประชุมใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ฟังเสียงของนาย
ตมะสาวนายนรัฐมนตรีอุตสาหกรรมแล้วก็อาจจะเป็นว่าที่หัวหน้าพักหรือเปล่าเนี่ยนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ

กันยายนจับตาดูนะฮะที่เมืองทองธานีนะครับ
ว่าใครจะไปร่วมประชุมกับพักพลังประชารัฐกันบ้าง
ใครจะขึ้นดำรงตำแหน่งอะไรของพักบ้างนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์นะครับนายอภิษฎ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรค
และเชื่อมั่นให้ได้ว่าการเลือกตั้งจะเป็นธรรม
ไม่มีการเอื้อประโยชน์กับใครเอาฟังเสียงของนายอภิษฎนะครับ
คือท่านก็มีหน้าที่ในการทำให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นธรรม
อันนี้มันไม่ใช่เพื่อประโยชน์ใครแต่ว่าประโยชน์ประเทศ
เพราะว่าการเรียกความเชื่อมั่นหลังการเลือกตั้งเนี่ยก็คือเป็นการเลือกตั้งที่เป็นธรรมทุกฝ่ายยอมรับ
ก็จะช่วยประเทศเดินไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นท่านจะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องทำตรงนี้ให้เกิดขึ้น
ควรต้องทำยังไงอะคะที่จะบอกว่าให้เกิดความเชื่อมั่น
เป็นเป็นสิ่งที่ท่านต้องไปทำนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวของพักเพื่อไทยกันบ้างนะครับ
อดีตสสพักเพื่อไทยอย่างนายวรชัยเหมะอดีตสสสมุทรประการ
ตีความท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่พูดถึงเรื่องของผมสนใจทางการเมืองเนี่ยนะ

โดยพลเอกประยุทธ์เป็นหนึ่งในสามรายชื่อที่พักการเมืองจะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับ
ขณะที่นายก่อแก้วพิกุลทองสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ลงการเมืองเพื่อความสง่างาม
แต่ก็ยอมรับว่าเป็นห่วงเพราะต้องปฏิรูปตัวเอง
และต้องไม่มีมาตรา สี่สิบสี่ ใช้แก้ปัญหาแล้ว

สุดท้ายที่อดีตแก่นำกลุ่มนปชนายนัทธวุฒิสายเกลือ
ระบุว่านอกจากพลเอกประยุทธ์จะสนใจการเมืองแล้ว
อยากให้สนใจเรื่องความชอบทำด้วย
เพราะการเมืองที่ไม่คำนึงถึงความชอบทำ
ถึงที่สุดแล้วจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตนะครับ
อีกนิดหนึ่งเมื่อวานพลเอกประยุทธ์นอกจากพูดถึงเรื่องของผมสนใจงานด้านการเมืองแล้ว
เรื่องของการตัดสินใจจะสนับสนุนใครอย่างไรนั้น

เรื่องการจะตัดสินใจจะสนับสนุนใคร
ขอเวลาอีกระยะหนึ่ง

แล้วก็ขอบคุณสวัสดีครับ
แล้วก็ไปเลยต้องรอดูท่าทีกันต่อไปนะฮะ